คุณผู้ชมเปิดผลชนสูตรรอบสอง
หมอพรทิพย์เห็นตรงนิติเวชตำรวจ

คุณหมอรีบออกตัวเลยนะว่าตอนที่แถลงเนี่ยไม่ได้มีใครมาบังคับให้พูดนะ
หมอพูดในสิ่งที่ตาคุณหมอเห็น
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติศูนย์รังสิต

จุดจอดรถของคุณหมอนะคะทางสถาบันจัดไว้ให้แบบนี้นะคะ
คือนักข่าวไปปักหลักตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วค่ะ
ถึงแม้ว่าจะมีการออกข่าวมาว่า
จะมีการลงมือผ่าตัดก็คือสักประมาณบ่ายสอง

เมื่อวานนี้คณะกรรมการการตรวจพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์
กระทรวงยุติธรรมสถาบันนิติเวชวิทยา

ได้ร่วมการประชุมตั้งแต่ตอนเช้าเลยนะ

ผ่าพิสูจน์ศพของคุณแตงโมในรอบที่สอง
นี่ค่ะเห็นไหมคะ

แล้วมันกลายเป็นประเด็นในสื่อสังคมออนไลน

ใช่ค่ะด้านหลังที่หล่อค่ะใส่สูทสีดำนะคะ
คือกลับมาประเด็นนี้นิดหนึ่งนะคะ

จู่คุณหมอพูดว่าไม่อยากให้ผ่ารอบสอง
คุณผู้ชมคุณหญิงหมออธิบาย

ว่าคุณหญิงไม่เคยบอกครอบครัวของคุณแตงโมและทนายความ
ไม่เคยสนับสนุนให้มีการผ่ารอบสอง

คือย้อนกลับไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจำได้ไหมคะ
จู่วันเสาร์เนี่ยวันเสาร์ที่ผ่านมา
ทนายกฤษณะกับ คุณแม่เนี่ยปรึกษาคุณหมอ
โทรไปปรึกษาคุณหมอบอกว่าอยากจะ
อยากจะให้คุณหญิงหมอมาช่วยดูผลการชนะสูตร

คุณหญิงหมอบอกว่าวันนั้นมันเป็นวันเสาร์

กว่าจะได้ดูทางราชการก็ต้องใช้ระยะเวลานะคะ
ทีนี้ก็เลยมีการนัดกันวันพุธ
แต่จู่ ทนายกฤษณะกับคุณแม่
เข้าไปที่โรงพยาบาลตำรวจสถาบันนิติเวช

คุณหมอบอกว่าคุณหมอก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ว่าทำไมเป็นวันนั้นทั้งที่ว่านัดกันวันพุธ

จริงคุณหมอบอกว่าถ้าเกิดคุณหมอได้ดูผล

ถ้าเกิดว่าดูผลผลภาพถ่ายแล้วไปดูสภาพศพเนี่ย
มันอาจจะตอบคำถามอะไรได้นะคะ

เพราะบางคนบอกว่าคุณหมอทำไมจู่ตอนแรกสนับสนุนให้มีการผ่ารอบ๒
แล้วเมื่อวานตอนเช้าจู่ก็บอกไม่อยากสนับสนุนให้มีการผ่ารอบสอง

ทีนี้การผ่ารอบสองเมื่อวานนี้คุณผู้ชมน่าจะสบายใจได้นะคะ
เพราะไม่ใช่คุณหมอจากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจรายเดียว

มีแพทย์จากโรงพยาบาลรัฐสามแห่งเป็นผู้มาร่วมผ่าศพด้วย
โรงพยาบาลจุลาลงกรโรงพยาบาลรามาธิบดีโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แล้วก็นอกจากนี้ยังมีทีมแพทย์นิติเวชจากสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ซึ่งเป็นทีมที่ผ่าชนะสูตรรอบแรกมาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะก่อนที่จะมีการลงมือผ่าจริงก็คือช่วงบ่ายสองเมื่อวานนี้เห็นไหมคะคุณผู้ชมดูกราฟิกสิคะ คือมีหลากหลายหน่วยงาน มีหลากหลายตัวแทนจากหลากหลายหน่วยงานเข้ามาร่วมแบบนี้นะคะ ครับ ครับ
การผ่ารอบสองในครั้งนี้คุณผู้ชมคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคนแตงโมเนี่ยไม่ได้มาร่วมสังเกตการณ์ด้วยนะคะ
แต่มีการมอบหมายให้ทนายกฤษณะศรีบุญเพ็ญสวยเป็นทนายความมาร่วมสังเกตการณ์
คุณพ่อ ค่ะ ตอนแรกคนเห็นก็งงเหมือนกันเอ๊ะ พี่เต๊ะมาได้ไงเนี่ย เขาเป็นญาติใช่ไหม อืม คือจริงๆมันมีชุดคำอธิบายออกมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่เต้เนี่ย
เป็นหนึ่งในทีมงานที่ลงพื้นที่ไปร่วมค้นหาร่างของคุณแตงโม
จนกระทั่งพบศพไปกับคุณไทยไปกับคุณไทยเอกพันธ์
แล้วเป็นคนแรกที่เห็นสภาพศพเหมือนกัน
นี่นะคะแล้วที่สำคัญพอข่าวออกมาแบบนี้
อ้าวคุณเต้ไม่ได้เป็นตัวละครตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภา
จู่มาโผล่แล้วจู่มาเป็นร่วมผู้สังเกตการณ์
เป็นผู้สังเกตการร่วมมันเกิดอะไรขึ้นอธิบายให้ฟังไปแล้วนะคะ
ทีนี้คุณแม่ของคุณแตงโมก็ไม่ได้มาไม่เป็นไร
คุณผู้ชมนักข่าวของเราก็โทรไปสอบถามเปิดใจ
ทำไมคุณแม่ไม่มาล่ะคะทำไมไม่ไปร่วม

คุณแม่บอกว่าเนื่องจากว่าแม่มีอาการป่วยเจ็บคอแล้วเป็นไข้

แม่บอกอ๋อไม่ใช่แม่ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ
ไปตรวจแล้วไม่พบเชื้อคาดว่าที่เจ็บคอ
อาจจะเกิดจากการใช้เสียงเยอะในการรับโทรศัพท์
พูดคุยทางโทรศัพท์แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วย
บอกว่าสองวันที่ผ่านมาแม่นอนแบบไม่กี่ชั่วโมงเอง
คุณแม่ยอมรับบอกว่าคิดถึงลูกสาวคิดถึงทุกวัน
อยากให้ทุกคนเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่
เห็นลูกสาวในสภาพที่เสียชีวิตแบบนี้
มันสุดจะพันนาแม่ร้องไห้ทุกวัน
น้องโมกำลังน่ารักและรักคุณแม่มาก
ทำไมต้องมาเสียเข้าไปในเวลาแบบนี้
อยากให้สังคมเข้าใจว่าแม่จะทำทุกอย่างเพื่อลูกค่ะ
ข้อเนี่ยเนาะ คุณหมอก็จะเป็นคนชี้ชี้ในข้อที่คุณแม่สงสัยใช่ไหม
ถูกไหมคะแล้วก็ หมอที่ผ่าก็จะผ่าขาดการพัก
ผ่อน ผ่อนไม่เพียงพอ มันคือเลยทำ อืมครับ
ให้เราบางทีตาลอยนะ
ตาลอยๆอะ สมองก็ไม่แล่น อะมึนมึนงงสมองไม่ ครับแม่ อืม

เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ที่มีลูกจะต้องอยู่ในสภาพนี้ตายแบบนี้ลอยน้ำ
ขึ้นมาอย่างเงี้ย เออมันมันสุดจะพรรณนาจริง ร้องไห้ทุกวันแหละค่ะ ครับแม่ ครับ คิดถึงคิดถึง

คุณแม่บอกว่าคิดถึงน้องโมทุกวันนะคะแล้วก็ร้องไห้ทุกวันนะคะนี่เป็นภาพระหว่างแม่ลูกนะคะคุณผู้ชม
ทีนี้คุณแม่ไม่ได้ไปร่วมสังเกตการณ์ไม่เป็นไร

การผ่ารอบสองคุณแม่มั่นใจการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหม

โดยเฉพาะแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนัน

แล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคุณสมศักดิ์เทพสุธิน

จะทำเรื่องทุกอย่างให้ชัดเจนและดีที่สุดค่ะ